คุณผู้ชมมาที่เรื่องของการพนันการเล่นการพนันก็ถือว่าไม่ดีแล้วนะ
มีนักพนันไก่ชนเขาเอาไก่ชนไปตีใช่ไหมพอตีแพ้ไปปล่อยที่วัด
ปล่อยจนมันออกลูกออกหลานมาสามร้อยตัวจนวัดเขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว
แรกเนี่ยเอาข้าวก้นบาทให้กินยังพอได้อยู่ตอนนี้มันออกมาสามร้อยตัว
มันไม่ไหวจริงเลี้ยงไม่ไหววอนเลยว่าอย่าเอาไปปล่อย
พระครูวิสานวรกุลอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านอิด
ตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองกำลังให้อาหารไก่ชน
คุณผู้ชมดูสินี่คือไก่ชนนะฮะอยู่ในวัดรวมกันมากกว่าสามร้อยตัว
แล้วก็มีสุนัขอีกกว่าสามสิบตัวแต่มันไม่กัดกันนะมันอยู่ด้วยกัน
เจ้าอาวาสบอกว่าไก่ชนเนี่ยมาจากพวกนักพนันที่เอาไก่ไปชนในบ่อน
แล้วพอมันแพ้ก็ปล่อยทิ้งเลยจนมันขยายพันธุ์
ทั้งมีไก่แจ้ขยายพันธุ์เยอะแยะมากมายทีเดียว
นอกจากนี้ก็ยังมีสุนัขอีกสามสิบตัว
ชาวบ้านไม่เลี้ยงเลี้ยงไม่ไหวก็เอาไปปล่อย
แต่ไม่ว่าจะเป็นไก่หรือสุนัขเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้
หรือว่าไปซื้อปลายข้าวมาเลี้ยงจนเริ่มเป็นภาระหนักขึ้น
เพราะว่ามันมีมากขึ้นมากขึ้นนะฮะ
ทั้งหมดสามร้อยตัวโดยที่ชาวบ้าน เขาไปตีแพ้ตามบ่อนเขาเอาเอาปล่อย เขาปล่อยแล้วก็ฟัก
ไข่เพิ่มขึ้นเพิ่มเรื่อยแล้วก็บางคนก็เอามาปล่อยอีกปล่อยเพิ่มเติมอยู่
ตลอด จนมาระยะหลังก็เลยสั่งห้ามไม่ปล่อยเพราะว่าเรา สู้ภาวะกับการเลี้ยง
แต่ก็มีคนแอบปล่อย ปล่อยอยู่เรื่อยสองตัวมั่งสามตัวมั่ง
พระท่านก็วิงวอนนะครับไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นไก่ก็ตามทีอย่าเอาไปปล่อย
อย่าให้เป็นภาระของวัดถ้าคิดจะเลี้ยงต้องรักมันแล้วเลี้ยงมันตลอดไปไม่ใช่พอหมดหมดประโยชน์แล้วก็ปล่อยมันทิ้งแบบนี้
หรือว่าพ้นช่วงวัยที่ไม่น่ารักแล้วก็เขาไปทิ้งแบบนี้ไม่ได้นะคะ